จากคุณอูพานุค่ะก็มีอีกหนึ่งคนนะ
คุณหนุ่มสุรวุฒิไหมกันค่ะ
คนนี้ก็แสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องอินเช่นเดียวกันนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดของน้องอินเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในบทบาทมดตะนอยนี่แหละที่สร้างความประทับใจให้เราเหลือเกินค่ะ
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งท่านค่ะ
คุณแพทริกชานนท์หรือว่าหมูหยองนะคะ
นักแสดงเด็กที่โด่งดังในละครยุคเดียวกันนั่นเอง
รวมถึงพระเอกคุณติ๊กเจษฎาพรด้วยค่ะ
คนนี้เนี่ยก็เคยร่วมงานกับน้องอินเช่นเดียวกัน

นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะคนนี้ค่ะ
คนนี้นะคะร่วมแสดงละครเรื่องล่าสุดเลยคุณ
กับน้องอินนะคะก็โพสต์ความรู้สึกสุดช็อกเลยค่ะ

ต่อการสูญเสียนักแสดงรุ่นน้องไปอย่างแบบกระทันหันแบบนี้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐคุณก็ได้ต่อสายตรงนะคะ
ไปยังผู้จัดการของคุณแท็กพระรันยูก็ได้เป็นตัวแทนค่ะ
บอกเล่าความรู้สึกของคุณแท็กนะคะ
ว่าคุณแท็กเนี่ยตอนทราบข่าวคุณแท็กก็รู้สึกช็อกแล้วก็ตกใจมากเลยนะ
จากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็เพิ่งคุยไลน์กับน้อง
แล้วก็พูดถึงอะไรรู้ไหมคุณละครที่จะร่วมแสดงร่วมกันนี่แหละ

เจ้าตัวค่ะก็รู้สึกใจหายมากเลยค่ะ

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องมานะที่นี้ด้วยนะคะ
คือคุณแท็กเนี่ยก็ได้ติดแฮชแท็กนะว่าอยากดูละครของน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ได้เรียกร้องให้กลับมาใช้อีกครั้งด้วยนะคะ
ฝากพระเอกชื่อดังค่ะอีกคนนึงละกันคุณเต้ยพงศกรค่ะ

ว่าเคยร่วมงานกับน้องอินเนี่ยตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนะคะ
น้องเป็นเด็กน่ารักค่ะแล้วก็นิสัยดี
ที่สำคัญนี่คุณตั้งใจทำงานมาก นะคะใครๆก็บอกแบบนี้ นะคะ อืมอย่างที่ คุณอูบอกเลย
เห็นถึงความตั้งใจการทำงานของน้องมากนะคะ
เพราะว่าบทที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวค่ะ
แล้วก็น้องเนี่ยยังเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในด้านการแสดงสูงด้วยค่ะ
ทันทีที่ทราบข่าวก็ตกใจค่ะเรียกว่าพูดไม่ออกทีเดียวนะคะ
แล้วก็ตั้งใจจะหาโอกาสไปร่วมงานศพด้วยค่ะ
โดยร่างของน้องอินนะคะจะออกจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
พรุ่งนี้ค่ะก็ประมาณเวลาเที่ยงนะคะ
แล้วก็ไปยังวัดราชสิงหอนถนนเจริญกรุง
โดยช่วงเช้าค่ะคุณแม่แล้วก็เพื่อนชายคนสนิทค่ะ
ก็จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุค่ะ

ในเฟซบุ๊คค่ะของเพื่อนชายคนสนิทนะคะ
ก็ได้ลงไว้อาลัยกับน้องอินบอกว่าเป็นโพสต์

รวมถึงข้อความคร่าวบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงคุณแม่
จะดูแลคุณแม่ของน้องอินนะคะ